ที่นราธิวาสเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
ทหารที่เป็นอาสาสมัครทหารพรานชุดคุ้มกันพระสงฆ์ออกบินทบาท
ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง

อันโดเบียเหรอ
อันด้วยเอาไว้เลย
ว่าตัวแม่นี่

แบบก้อนใกล้ทั้งทั้งสะพอกอย่างไรรึไง

บอกไม่ใช่สะพกตัวนี้

ใช่ค่ะมันเป็นระเบิดแสวงเครื่องยี่สิบห้ากิโลกรัมอยู่ในถังแก๊สค่ะ

ระเบิดขนาดนี้เลยเป็นนาทีที่

จุดชนวนผ่านวิทยุสื่อสารนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดคุ้มกันพระสงฆ์อะค่ะ
สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบหกแล้วก็พระสงฆ์ที่กำลังเดินบินทบาทเนี่ย
นี่นี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่กำลังเดินผ่านไป ครับ
นับหนึ่งไม่ทันถึงสิบอะค่ะ ระเบิดตู้มขึ้นมาเลยอะ
มีเจ้าหน้าที่หนึ่งนายเดินนำพระก่อนพระสองรูปเดินบินทบาทก็เดินไป
แล้วมีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งนายคุ้มกันปิดท้าย ครับ
ก็จะเว้นระยะห่างกันไปอะนะคะซึ่งจริงจริงพอเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายเดินผ่านไปเนี่ย
บอกว่าระเบิดมันก็ระเบิดขึ้นทันทีเลยเฉียดตายทั้งทหารเฉียดตายทั้งพระเลยนะคะ
ครับแต่เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อเช้า
ตำรวจสพรือสนราธิวาสได้รับแจ้งเหตุมาเนี่ยค่ะระเบิดแบบนี้ก็ลงพื้นที่ไปดูนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงถังขยะข้างตู้น้ำมันหยอดเหรียญข้างๆบ้านหลังหนึ่งบนถนนรือเสาะสนองกิจนะคะ
ทหารที่ได้รับบาดเจ็บค่ะคืออาสาสมัครทหารพรานอนันต์รัตนบุรีวัยสามสิบเจ็ดปี
มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็หูซ้ายอื้ออีกคนนึงคืออาสาสมัครทหารพรานฤทธิพรทองแก้วอายุสามสิบสี่ปี
แน่นหน้าอกหูข้างขวาอื้อแล้วก็มืนศีรษะ มีชาวบ้านด้วยนะคะโดนลูกหลงค่ะ
คืออยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเปิดประตูบ้านออกมาพอดีเสียงระเบิดมันลั่นเข้าหูหูอื้อไปเหมือนกันค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอถังใส่ขยะพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตร
วางไว้ข้างตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะคะถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหาย
กระจายอยู่เกลื่อนถนนตู้น้ำมันหยอดเหรียญหนึ่งในสองตู้ก็เสียหายเหมือนกัน
ล้มคว่ำกองกับพื้นนะคะครับอาคารไม้ชั้นเดียวถูกแรงระเบิดจนกันศาสตร์ด้านหน้าเสียหาย
แล้วก็นี่นี่อาคารเห็นไหมคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้รถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่ฝั่งเดียวกับจุดที่เกิดระเบิดห่างไปสามเมตร ก็โดนสะเก็ดระเบิดเสียหายที่ฝากระโปรงหน้าเหมือนกันดูสิคะ ส่วนบริเวณบนถนนนะคะ มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบเอาไว้
ส่วนเบื้องต้นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดคุ้มกันพระสงฆ์เนี่ยเข้ามากันห้านายนะคะก็แบ่งกันเดินนำหน้าหนึ่งนายตามหลังหนึ่งนาย
ส่วนอีกสามนายจะเดินฝั่งตรงกันข้ามขากลับวัดแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยแหละค่ะ
เดินไปผ่านไปไม่ถึงยี่สิบวินาทีคนร้ายก็จุดระเบิดเลย
เรื่องนี้พระเมธีปัญญาวุฒิโมพระลูกวัดราชสโมสรที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
อาตมาเดินผ่านจุดเกิดเหตุไม่กี่อึดใจเองนะ
เสียงมันดังบึ้มขึ้นมาเลยอะ
ก็เลยต้องรีบเดินออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่มีพระลูกวัดอีกรูปที่เดินตามหลังมา
ถูกแรงอัดระเบิดล้มลงกับพื้นหัวเข่าถลอกเลย
ครับ ห่างจากระเบิดก็ไม่ไม่เกินสามสิบเมตร ประมาณสิบห้าเมตรโดยประมาณนะที่ไปวัด
สักครู่นี้นะ สิบห้าเมตรโดยประมาณนะ ที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้ หลวงหันไปโอ้โหเสียงดังบุ้ง ขึ้น ไม่วิ่ง ดังบุ้ง แล้ววิ่งไหมฮะวิ่งไหม เดินมาเดินมาตามปกตินะ เดินปกติ เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่า
จะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบสังหารเจ้าหน้าที่แล้วก็พระ
เพื่อสร้างสถานการณ์รายวันนะคะ
แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดนี้ล่ะค่ะ
ว่าใครคือคนที่เอาถังแก๊สมาวางแล้วก็ไล่สืบสวนขยายผลต่อ
ผมเคยไปติดตามภารกิจของทหารชุดคุ้มครองพระแบบนี้นะครับ
ได้ไปเดินจริงตั้งแต่ออกจากออกจากค่ายแล้วก็ไปคุ้มครองพระตลอดเส้นทาง
บอกได้เลยว่าเสียสละทั้งทหารและเสียสละทั้งพระสงฆ์ฮะ

ใช่ครับขอให้กำลังใจนะครับคนทำงานในพื้นที่ครับ